ก็เดี๋ยว ก่อนอื่นต้องบอกว่า ก็มามาไม่อยากรบกวนเป็นภาระพวกเรานะ
วันนี้ก็มาได้ประชุมได้กำกับการทำงาน เอ่อ โอ้มาแจกเลย
ซึ่งทุกคนเขาก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราเราก็ก็ต้องร่วมมือกันนะจ๊ะ
ไม่มีใครอยากให้พวกเราเดือดร้อนอยู่แล้ว ไม่มีใครอยากให้เกิดรัฐบาลก็ต้องไปหาให้ได้
ไม่อั้น กำลังใจนี่ไม่อั้น ของเดี๋ยวก็ค่อยๆตามมาคนทั้งประเทศกำลังเป็นห่วงเป็นใย
เศรษฐกิจก็แย่โควิดก็มาใช่ไหม
แล้วไปทำอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์ เอาไปไหนอะ
จะรีบแบกไปแบกมาเดี๋ยวเถอะ โธ่
ช่วยกันแจกเร็วรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วไปช่วยมหาดไทยปลัดปลัดมาช่วยกันแจก
เอาไว้เนี่ย เออใช้ประโยชน์ให้ดีนะลูก ไป มันเป็น
เมื่อกี้ตรงนั้นขอสามตัว เอายก

ได้ผลเด็กหรอ ไปเลยน้อย ได้อยู่ได้ทุกคน ทุกคนต้องได้ข้าวคนละกล่องคนละถุงเข้ามา เยอะมาก ใครไม่ได้ยกให้เลย นายกสู้ๆ ค่ะ
เลื่อนมานี้ไหม
ฝากหัวใจไว้กับชาวปักธงชัยด้วยแล้วกันนะ
ดูแลให้นายกด้วยนะ ขึ้นรถออกมาเลย ใจรัฐมนตรีด้วย ตาม ลำดับนะลูก ไม่ต้องแย่งกันนะแจกให้ครบเด้อ

เมื่อกี้ก็ฝนผ่านมาเกือบไม่ได้ก็พามาเนี่ยแหละ

บินฮอมาฝ่าสายฝนออกมาตรงนี้
รักท่านไหมคะ รักไหมคะ อย่าถามบ่อย

รักแล้วรักเลยแล้วคืนไม่ได้นะจ๊ะ

ไม่รักก็ไม่ใช่แล้วเนาะใช่ไหมคะพี่พวกเรา รักน้อยๆก็ได้รักนานๆแล้วกัน

น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆแล้วท่านจะต้องอยู่กับ
ตลอดไปค่ะ ขอบคุณ

พี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยนะคะวันนี้